ผมบันทึกเทปต่อเนื่องมาตั้งแต่

คุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย

ท่านครับ แฟนแฟนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในประชาธิปัตย์

มันเอาอยู่ไหม
ถามว่าทำไมต้องให้ถามประโยคนี้

แต่ว่าประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
คุณอภิษฎก็เคยมาออกรายการนี้ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยต้องเคารพความเห็นของประชาชน
หนุนหรือไม่หนุนใครต้องถามประชาชน
แนวทางคนก็เลยกันมองกันว่าถึงคุณสุเทพจะไม่ได้เป็นสมาชิกพักแล้ว
แล้วอาจจะทำให้พักประชาธิปัตย์พอถึงจุดหนึ่ง
แตกอีกอาจจะไม่แตกเหมือนสิบมกราแต่จะมีความคิดแตกแยก

สิ่งแรกก็ต้องต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับ

แล้วก็ในฐานะที่เป็นคนของพักประชาปัตย์
แล้วก็เป็นนักการเมืองที่มาจากชาวบ้านเล็ก ๆ คนหนึ่งเนี่ย ฮะ
เรียนว่าผมนี่ก็เป็นประเภทบ้านนอก
ก็คือมั่นคงเด็ดเดี่ยวนะฮะใจเดียว
แล้วก็พักจะขึ้นจะลง

เมื่อครั้งหนึ่งพักตกต่ำแล้วก็คิดว่าพักไม่รอดแล้ว

เราเลิกเล่นแต่จะให้ออกไปจากพักไปทำ
พรรคอื่นเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะเราโตมาอย่าง โตมาอย่างนี้นะครับ
โตมาแบบนี้มันวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
แต่ว่าวันนี้มันพ้นจากความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าพักไปแล้วนะ
แต่ด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของหัวหน้าพิสิทธิ์
ผมคิดว่าพรรคยังคงมั่นคงอยู่ครับ
ส่วนสมาชิกจะมีความคิดหวั่นไหวอะไรไปบ้างนี่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
แล้วก็ไม่ใช่แปลกไม่ว่าท่านสุเทพหรือใครก็ตาม
ก็เป็นบุคคลที่เราเคยร่วมงานกันมาอย่างดี
และทุกวันนี้ก็ยังความรู้สึกก็เหมือนเดิม
คือก็เหมือนน้องคนหนึ่งที่เวลามีอะไรก็เตือนกันด้วยความหวังดี
เวลาท่านชุมนุมท่านยังมาบอกผมเลยบอกพี่ผมจำเป็นนะ
บอกได้น้องแต่ว่าขออย่างเดียวนะน้องอย่าไปทำผิดกฎหมาย
ขออย่างเดียวอย่าทำอะไรที่ละเมิดกฎหมายบ้านเมือง
เพราะโดยส่วนตัวนั้นเชื่อว่าเรามีสิทธิ์ทำอะไรได้ทุกอย่าง
แต่เราต้องไม่ทำอะไรที่ละเมิดกฎหมายบ้านเมือง
อันนี้เป็นสิ่งที่บอกทุกคนเช่นเดียวกันในอนาคตนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าโดยรวมภาพของพี่น้องประชาชน
ที่ก็เคยหนุนพรรคประชาธิปัตย์นั้นคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ
แต่ว่าการเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปในความคิดของคนบางกลุ่ม
อย่างเช่นขณะนี้เราจะได้ยินชัดเจน
ท่านสุภาพไม่พูดถึงแต่ผมพูดเลยผมเพิ่งได้ยินท่านสมคิดพูด
เมื่อคืนนี้เอง ผมเมื่อยินก็ส่งมาว่าครับ
ยุให้มีการตั้งพรรคการเมืองเยอะๆ
ก็เลยทำให้เราอ่านอะไรออกมากขึ้นที่ผมเรียนท่านสุภาพตอนต้นว่า
หลายเรื่องเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดเลย เพราะว่าเราติดตามดูเหตุการณ์ดีกว่านะครับ
วิธีดีที่สุดก็คือเราตามดูเหตุการณ์โดย ให้โอกาสคนที่เขามีหน้าที่ทำงาน
อะไรก็ตามที่เขาเห็นว่าอยู่ภายใต้กรอบที่เขามีสิทธิ์ทำได้ก็ทำไป
แต่ว่าการส่งสัญญาณมาเนื่องที่เราเห็นว่ามันไม่ค่อยตรงหลักการหรือผิดหลักการ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาให้ความคิดความเห็นบ้าง
การยุให้ตั้งพรรคการเมืองเยอะๆอันนี้มองเห็นแล้วครับว่ามัน คงไม่ใช่เพื่อ ส่วนรวมแล้ว
มันเป็นเรื่องเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ไกลไปถึงขนาดให้สอสอไม่สังกัดพัก
อันนี้ไปห้ามเขาไม่ได้ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของแต่ละคน ไปห้ามเขาไม่ได้
แต่เราไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดเราเอาส่วนรวมมาพูดว่า
ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว แปดสิบ กว่าปี
เรามาได้ไกลมากแล้ว เรามาไกลมากในสุ่มประเทศบริเวณนี้ ครับ
ผมว่ารูปความเป็นประชาธิปไตยนั้นเรามาไกลกว่าทุกคน
แต่เราสะดุด เราสะดุดไม่ใช่เพราะหลักประชาธิปไตยไม่ดี อืม
แต่เราสะดุดด้วยตัวบุคคลที่ไม่ยึดไม่มั่นคงต่อความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้ผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชน
ขอให้เชื่อมั่นว่าบ้านเมืองที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น
เป็นวิธีการปกครองที่จะไม่บอกว่าดีที่สุด
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุด ฮะ
มันสามารถทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยมีส่วนมีสิทธิ์
ในการที่จะเลือกตัวแทนเข้ามาทำงาน
แต่บ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี ที่ในหลวงรับสั่งเอาไว้ มันมีฮะ อืม

เพราะฉะนั้นไม่ว่าอดีตปัจจุบันและต่อไปในอนาคต
มันก็คงยังมีคนดีและไม่ดีเนี่ยเข้า มา ฮะ
ในหลวงถึงได้ย้ำว่า วิธีที่ทำบ้านเมืองเมืองเป็นปกติจึง ครับ

แต่ส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง

ผมก็เคยกราบเรียนท่านนายกปัจจุบันเหมือนกันว่า
ท่านด่านักการเมืองบ่อยๆ นักการเมืองไม่ดีมีจริงครับท่านครับ อืม
ทหารที่ไม่ดีก็มีครับท่านครับ ฮะ
ผมบอกในหลวงที่รับสั่งว่าบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี
ผมก็เรียนท่านว่าท่านอย่าไปเหมาว่านักการเมืองนี่เลวหมด
ถ้าอะไรที่มันเลวหมดอย่ามีสถาบันนั้น
ถ้านักการเมืองเลวหมดเนี่ยอย่ามีนักการเมือง
อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับความจริงว่า
เราต้องยึดสัจธรรมความจริงที่ในหลวงรับสั่งเอาไว้
แต่ว่าประชาชนมีหน้าที่ต้องพินาให้ถ่องแท้
ผมจึงได้ย้ำบอกท่านรองวิศนุเครืองามเป็นส่วนตัว
แม้กระทั่งท่านนายกเวลามีคุยก็คุยกับท่านว่า
บางเรื่องนี่ทำไมไม่ทำเช่นการให้ความรู้ประชาชน เรื่องประชาธิปไตยอืม อืม
เอาทุกอย่างมาเล่าให้ประชาชนฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดได้อย่างไร
มันโกงกันได้ยังไงมันกินข้าวกินกันยังไง
เรื่องนี้ต้องให้กระทรวงพาณิชย์อธิบาย ถ้ากระทรวงพาณิชย์เขาไม่อยากอธิบาย
เพราะว่าเป็นคนในกระทรวงเขาแต่คนดีๆในกระทรวงพาณิชย์มากมาย
ควรจะออกมาอธิบาย ถ้าไม่อธิบายก็ให้รองนายกวิษณุอธิบาย ฮะ
คนจะได้คอยเจอกระจ่างว่าเออบ้านเมืองมันมีปัญหา
เพราะพฤติกรรมคนบางคนเป็นอย่างนี้ แล้วคนจะไม่เหมาว่าการเมืองมันเร็ว ครับ

อย่าไปเหมารวมครับทุกวงการมีขออภัยนะผมเป็นเด็กวัดนะ
แม้กระทั่งพระคุณเจ้าในศาสนาก็ยังมีดี และร้ายเลยครับ ฮะ
เมื่อกี้ท่านบอกว่าสัญญาณจากรองสมคิดยุให้ตั้งพรรคเยอะ
แทนที่จะให้พักเข้มแข็งกลับไปตั้งพักเยอะ
มันมีสัญญาณหนึ่งท่านเป็นห่วงไหม
ให้สมาชิกแตกประสานสั้นเซ็นแล้วไปช้อนกันใหม่
ตั้งพักใหม่ขึ้นมาประชาธิปัตย์พักเก่าแก่
มีสมาชิกสองล้าน คือท่านมองไม่เห็นสัญญาณตรงนี้

เพราะว่าการยุให้ทั้งพักการเมืองเล็กนั้น
มันก็เริ่มเข้าแนวที่เราเคยสันนิษฐานกันว่า
ถ้าพักการเมืองใหญ่เนี่ยไม่สามารถ

ก็จำเป็นถ้าสมมุติรัฐบาลอยากอยู่ในอำนาจต่อไป
ก็ต้องมีการตั้งพรรคเล็ก ๆ มากมายหลายพรรค
วมกันให้เป็นฝูงใหญ่ เพื่อมาหนุน ฮะ

ซึ่งเราเคยพูดว่าบัตรนี้ลองประเมินดูที่มันมี
คนที่มีชัดเจนอยู่แล้วประมาณกี่พัก
ซึ่งก็มีการประมาณกันจากการให้สัมภาษณ์คนเหล่านี้

แต่ว่าเพิ่งได้ยินรองนายกสมคิดพูดยุให้ทั้งพรรคการเมืองเล็ก

ความจริงท่านรองสมคิดคือรัฐมนตรีที่ร่วมสมัยท่านทักษิณนะครับ
ที่เลือกปฏิบัติกับคนภาคใต้และคนที่ไม่เลือกภาคใต้
ไทยความจริงท่านร่วมอยู่ในขณะนั้น
ร่วมมีถือว่ามีส่วนในการสร้างปัญหาในขณะนั้นเช่นเดียวกัน
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็รักนับถือกันส่วนตัวนะครับ
แต่ผมคิดว่าแนวการสอนให้มีพักการเมืองเยอะ
มันจะขัดแย้งต่อแนวทางที่เราต้องการให้บ้านเมืองเรานี่เป็นเอกภาพ
เพราะพรรคการเมืองขณะนี้ก็มีอยู่มากมายแล้ว มีอยู่เป็น ร้อยนะฮะ อืมครับ
แต่ว่าจะทำให้มากขึ้นไปอีกเนี่ยมันมองไม่ออกว่าเพื่ออะไร
นอกจากเพื่อรวมกันเป็นฝูงแล้วมาหนุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมา
อันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนผมเรียนสุภาพว่า
เราตามเหตุการณ์สักระยะหนึ่งดีกว่า และเราจะค่อยสรุปเมื่อสิ่งเหล่านั้นมัน
มันจะโผล่ขึ้นมาเองจากคำพูดคนเหล่านี้ จากคนที่วางแผนเหล่านี้อืม
ครับ ก็แต่เราบอกว่าเนี้ยคนนี้เตรียมวางแผนไปตั้งพรรคการเมือง
เขาก็จะปฏิเสธแต่ วันหนึ่ง มันคำพูดนี้จะออกมาให้เราเห็นว่า อืม
คนเหล่านี้เขาคิดอะไรอยู่ทำให้สิ่งที่เราประมาณไว้แต่ตอนต้นว่า
เหตุการณ์มาถึงขั้นนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้
จำเป็นต้องมีสมาชิกเท่านี้ถ้าพรรคเมืองใหญ่ๆคุมเสียงข้างมาก
แล้วคนนอกจะมาเป็นนายกได้ไงก็ต้องทำด้วยวิธี
พักเยอะๆมัน ก็ออกมาจากวาจาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจติดตามอืม
แต่ว่าผมถืออย่างนี้ครับผมถือหลักว่าในระบอบประชาธิปไตยนั้น
เราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายอะไรที่เขาทำโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย
ก็เป็นสิ่งที่เราไปตำหนิอะไรก็ไม่ได้นอกจากว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย

ภายหลังการการยึดอำนาจ แล้วนำไปสู่การเลือกตั้งครับผม
วงรอบมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีอะไรแปลกๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
มีอะไรที่มันแปลงมีอะไรที่มันอยู่นอกเหนือคำลองมาเสมอ
แต่สุดท้ายพอสักพักหนึ่งมันจะเข้ารูปเข้ารอย
ท่านคิดว่าการเมืองหลังหลังจากหมดรัฐบาลคอสช.
นำเข้าสู่การเลือกตั้ง ท่านบอกว่าท่านไม่รับรัฐธรรมนูญนะ ครับ
เพราะรัฐมนูลเนี่ยไม่ทำให้พักเข้มแข็ง
ไม่เป็นผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆเนี่ย
เราเวลาตอนร่างเนี่ยผมได้รับเชิญไปให้ความเห็น
กับท่านอาจารย์สุพจน์นะครับเป็นส่วนตัวนะฮะคือไม่ให้สื่อเห็นนะ
เชิญผมไปส่วนตัวผมไปกับท่านจุรินทร์กับคุณราเมศไปสามคน
ตรงว่าท่านครับ ในทัศนะผมนั้น
ปัญหาบ้านเมืองไม่ได้เกิดจากบทบรรยัติรัฐธรรมนูล
มาตราใดมาตราหนึ่งก็ลองชี้มาที่ว่า
มาตราไหนที่ทำให้เมืองปัญหาถึงขั้นว่าทหารต้องมายึดอำนาจไม่มี
แต่มันเกิดเพราะพฤติกรรมของคน ซึ่งออกนอกหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขให้ทหารเข้ามายึดอำนาจได้
การปฏิบัตินอกกฎรัฐธรรมนูญก็เกิดขึ้น แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
ต้องเขียนมาตราสามวรรคสองเอาไว้ต่างหาก เพื่อบังคับว่าทุกองค์กรต้องยึดหลักนิติธรรมทำไมต้องไปบังคับ ในเมื่อทุกคนต้องยึดหลักนิติธรรมอยู่แล้ว เพราะได้บทเรียนจากรัฐธรรมนูญปอืม
เมื่อมีรัฐบาลบางชุดใช้วิธีการออกนอกกฎหมายบ้านเมือง
เช่นนโยบายฆ่าทิ้งนโยบายยิงทิ้งทำให้เกิดวิกฤตในภาคใต้ทุกวันนี้
อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าจำเป็นต้องบังคับว่า
ทุกฝ่ายต้องยึดหลักกฎหมายนะซึ่งความจริง
ถึงไม่เขียนให้เปลืองอีกบรรทัดครึ่ง มันก็ต้องเคารพกฎหมายอยู่แล้ว อืม
แต่มันเป็นการบอกให้รู้ว่าที่เขียนเนี่ยเพราะมันมีประสบการณ์มาแล้ว
ว่ามีการใช้อำนาจเกินกว่าที่กฎหมายบรรยัติไว้
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ผมมองภาพของบ้านเมือง
ที่กราบเรียนท่านสุพจน์วันนั้นก็คือว่าท่านครับผมไม่เห็นด้วย
ที่จะมาโทษว่ารำนูนคือตัวปัญหา เมื่อจะร่างรัฐธรรมนูญและเอาเหตุรัฐธรรมนูญเนี่ย
มาเป็นสาเหตุไม่ใช่เหตุมันเกิดจากตัวบุคคล
ที่มีการปฏิบัตินอกกติกาของรัฐธรรมนูญทำให้เกิดปัญหามีการชุมนุมประท้วง
เพราะมันมีการมานอกกติกาผมทราบดีเพราะผมเป็นคนหนึ่ง
แปรยติกฎหมายฉบับนั้น และผมถูกห้ามแปรยติ
โดยอ้างว่าผมแปรยติเกินเวลาแล้ว ซึ่งต่อมาศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่า
สิ่งที่ผมแปลยติถูกต้องแล้ว ไม่เกินเวลาแต่ มันเป็นการตีความ อืม อืม
ประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอำนาจในขณะนั้น เพื่อออกกฎหมาย
โดยฉับพลันทันที เพื่อเป็นการพูดง่ายๆก็คือ ครับ
เพื่อประโยชน์ของกลุ่มบุคคล อันนี้มันไม่ใช่แนวทางของการ
มีปัญหา ถึงถึงให้กำลังใจกับประชาชนตลอดเวลาว่า พี่น้องอย่าไปพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าไปวิตกกังวล เมื่อฮะ
ถึงขั้นว่าบ้านเมืองเราไม่ควรเป็นประชาธิปไตยแล้ว

เห็นประเทศจีนมีการพัฒนาบางอย่างก้าวหน้า

มีนะมันมัน น่าน่าน่าสนใจคนเหล่านี้คิดเหมือนกัน ครับ
เปลี่ยนจากอดีตมาเป็นปัจจุบันได้อย่างไรนะครับ

มันไม่ได้เกิดจากหลักของบ้านเมือง

แต่เกิดจากความบกพร่องของคุมบุคคลกึ่งหนึ่ง
ซึ่งใช้อำนาจหน้าที่ที่เกินขอบเขต

แล้วหลักของประชาธิปไตยมันเริ่มเป๋ไป
คนรุ่นใหม่นักการเมืองรุ่นใหม่เขามองหาหลัก
ผมคิดว่าหลักที่ถ้าเขามองอยู่ตอนนี้
คุณอุทัยก็พ้นไปละท่านไม่ยุ่งละ
คนก็นึกถึงนักประชาธิปไตยชวนหลีกภัย

คุณชวนกับคุณมีชัยเนี่ย

เราให้ความเคารพส่วนตัวกันนะฮะ
เป็นเพื่อนที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกัน
แต่ว่าความเห็นเวลาท่านไปอภิปราย
ผมก็ไปอภิปรายหลังจากท่านพูด
ว่าผมปกติ
ผมไม่มีใครใช้รำนูนมากเท่าผม

แล้วเป็นคนเดียวที่ เหลืออยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ เลือกตั้งสิบสองหนึ่งหนึ่งสอง
เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ที่ใช้มาทุกฉบับ

ล้มหายตายจากแล้วก็แพ้เลือกตั้งหรือหยุดไปนะ

ผมก็พูดในฐานะผู้ใช้รัฐมนุนว่า
รับนูลไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำคัญ

แต่ว่าไม่ใช่ถึงขั้นทำให้บ้านเมืองเราเสีย
ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย
เราอาจจะต้องปรับให้เหมาะสม
เพื่อความรวดเร็วหรือเพื่อความเหมาะสมได้
แต่หลักประชาธิปไตยที่เคารพเสียงประชาชน

แล้วไม่มองไม่มองการประชาธิปไตยในระบบเลือกตั้งนี่เป็นเป็นของผิดเนี่ย

อย่าเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออุปสรรคในการพัฒนาประเทศ

อุปสรรคแท้จริงอยู่ที่ตัวบุคคล
และวันนี้จะไปบอกว่าในอดีตไม่ทำอะไร
ในหลวงทรงครองราชย์เจ็ดสิบ ปี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือ

รัฐบาลตั้งยึดอำนาจตั้งมาจากเลือกตั้ง
ต่างร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
รัฐบาลนี้อยู่ยาวกว่าทุกพรรคทุกรัฐบาล

พฤษภาหน้าครบสี่ปี ซึ่งรัฐบาลที่อยู่ครบสี่ปีอย่างนี้ ฮะ
ไม่ค่อยมีมากนัก มีน้อย เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ครับ
มีโอกาสได้ทำงานมากหลายเรื่องผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่ว่าทั้งหมดมันอยู่ที่ภาคปฏิบัติ
แต่ว่าปฏิบัติหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่การประกาศ
เหมือนบอกนโยบายดีแต่ว่าเวลาปฏิบัติไม่ปฏิบัติ
อันนี้ก็สิ่งเพราะฉะนั้นผมผมต้องย้อนเรื่องนี้เพื่อเห็นว่า
สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองจริง
ในการปฏิรูปบ้านเมืองก็คือการปฏิบัติ
เอาละพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้าย
กับอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยครับ
ท่านครับเมื่อกี้ท่านตอบผมประโยคนึงว่า
ยังไม่ถึงเวลาตอบ ยังไม่ชัด ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่มันเริ่มจะชัด
โดยกติกาการเลือกตั้งโดยบทเฉพาะการ
สวอยู่ห้าปี ก็แปลว่า
ถ้าสมมุติว่าสวจะดันคนนอก
ในกรณีที่การเมืองรวมกันไม่ได้

แล้วพอถึงปีสุดท้ายสวยังอยู่
ก็ยังเสนอคนนอกเป็นนายกได้อีกสี่ปี
รวมกับที่เป็นมาถ้าสมมุติเขาจะเอาเนี่ยนะ

ภายใต้สิบสองปีคำถามก็คือว่า
นักประชาธิปไตยอย่างชวนหลีกภัย
คิดยังไงถ้าถึงเวลานั้น
มันก็คือคำตอบที่ชัดตั้งแต่ต้น
จึงไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ใช่ไหมครับแล้วทำไมเขียนห้าปี
ปีที่ห้าก็คืออีกสี่ปีเอง

เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มันมี
ข้อความที่ผู้ใช้รำนูน

อะไรก็ตามนะฮะผมอยากเรียนว่า วันเวลาที่ผ่านไปเนี่ย
มันทำให้คนที่มีอำนาจก็ดีหรือคนที่จะทำงานการเมืองก็ดี
คงจะต้องคิดตลอดไปในขณะนี้ว่า ความต้องการของผู้มีอำนาจจริงๆขณะนี้คืออะไร
ซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยเรามองเฉพาะกลไกตอนนั้นเอง
แต่เราต้องมองไกลไปถึงเจตนารมณ์ในใจคนเหล่านั้นด้วยว่า เขาต้องการอะไร ครับฮะ
อันนั้นก็จะเป็นตัวที่ชัดมากกว่าด้วยซ้ำไปถ้าสมมติว่า หลักมันเป็นอย่างนี้ ฮะ
แต่เจตนารมณ์ก็มากกว่านี้เขาก็อาจจะไปแก้หลักให้เปลี่ยนแปลงไปก็ได้
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกต้องดูอย่าเพิ่งไปเหมาว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อืม

โดยหลักการนะครับ ตอนนี้ คนมันเห็นข้าวลาง มีคำถามเยอะเลยว่า
ฝ่ายการเมืองเนี่ยลืมความหลังแล้วผนึกกำลังกันเพื่อ รักษา
รักษาฝ่ายการเมืองเอาไว้ มีโอกาสไหมท่าน?
พรรคใหญ่รวมกันโดยหลักการนะ นักการเมืองถูกมันถอยไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
จับมือกันเพื่อความอยู่รอดเนี่ย
สำคัญที่มันขัดแย้งมันไม่ได้ขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนใหญ่มันขัดแย้งเพราะหลักไม่ตรงกัน
ถ้าลองไปดูนะที่ผ่านมาเนี่ยขัด แย้งก็คือหลักไม่ตรงกัน อืม
ความเชื่อในหลัก ที่ว่าประชาธิปไตยในระบบนี้สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง

ไอ้นั่นมันไม่ใช่วิธีทางประชาธิปไตยในสิ่งที่เรายอมรับได้
ครับ ถือรัฐบาลที่ทำวิธีอย่างนี้คือรัฐบาลที่ไม่มีหลัก
ไม่มีหลักการในระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้มันไปกันไม่ได้หรอกครับ

ถึงจะเป็นสุภาพซึ่งผมรักเหมือนน้องคนหนึ่งก็ตาม

เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องตัวบุคคลกับเรื่องหลักเนี่ย
บางครั้งแยกออกจากกัน ส่วนเรื่องส่วนบุคคล
ให้เรายอมรับคนโกงชาติบ้านเมืองเหรอ
เราเอาชีวิตมายอมรับคนโกงชาติบ้านเมืองทำได้ไหม
ก็ทำไม่ได้ มาถึงขั้นนี้แล้ว อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยคือแนวที่หัวหน้าพิสิทธิ์เนี่ยเขาก็มีอยู่
แต่ผมต้องย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในฐานะ
ก็ต้องยึดว่า หัวหน้าพักก็คิดยังไง
เขาก็หารือพวกเรากันว่าควรจะทำอย่างไร
ไปฝืนแนวทางของความเป็นประชาธิปไตยเป็นหลักเป็นที่พึ่งประชาชนได้เพราะยัง
อย่างน้อยพรรคนี้ก็อยู่มาถึงขณะนี้เนี่ยยาวนาน
พอสมควรที่รักษาความเป็นพักเอาไว้ได้
แล้วก็ไม่ว่าใครจะมาใครจะไปพรรคนี้ก็คงยืนหลัก ยืนหลัก

เพื่อนต่อยยังไงถูกเพื่อนต่อยนกแพ้ไปบ้าง
แต่ขึ้นมาใหม่ไอ้คนที่น็อกเราก็มีอันเป็นไป
ไอ้คนที่เข้ามาใหม่ก็มาสู้กันใหม่เราก็ยังอยู่
ความอยู่รอดอันนี้มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์สุจริต
ความยึดหลักงั้นเราจะทำลายหลักอันนี้
ให้พักเมียพักขึ้นมาแล้วก็หมดไปเลย

เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในสิ่งเหล่านี้ครับ อืม
ผมเข้าใจว่า ท่านชวนเองก็คงคงได้ยินประโยคนี้

มีคนบอกว่าโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะชนะ

มีทางเดียวคุณชวนกลับมาใหม่

โดยคุณอภิษฎยอมถอยออกมา ครับ

แต่มากู้สถานการณ์วิกฤตของการเมืองตอนนี้

เพราะยังไงผมก็ยังเป็นประโยชน์กับพรรคอยู่
ผมก็ช่วยกู้ในฐานะตำแหน่งของผมอยู่แล้ว

แล้วไม่เป็นคู่แข่งในการไปแข่งขันกับหัวหน้าพัก
วันนี้อย่างที่ผมเรียนสุภาพตอนแรกว่า

ทำยังไงนำเรื่องชาวบ้านที่เราเห็นตำตาเราเกิด

ห้ามข้าวสารออกจังหวัดที่อยู่ชายทะเล
ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด มียะลาจังหวัดเดียวที่ไม่ติดทะเล
นอกนั้นภาคกลางภาคอะไร ถูกนำเข้าสาร
เช่นเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นอย่างนี้
ปัญหาเราออกนอกเขตสบานเราก็ไปไหนไม่ได้แล้ว
ถนนลูกรังแล้วก็ลำบาก
หาเสียงครั้งแรกหนึ่งต้องมีรถจิ๊บขับเคลื่อนสี่ล้อ

แต่คนรุ่นผมนี่นึกออกว่าเราสู้กันมาอย่างไร
ผมเด็กสวนยางมีหน้าที่เก็บยางแม่กรีดแม่ตื่นตีหนึ่ง
กรีดยางจนเกือบเที่ยงวันกว่า จะจบ ฮะ
ผมก็เก็บยาง ทำยังไงช่วยชาวสวนยาง
เก็บภาษี นักกฎหมายรู้ รัฐบาลเก็บภาษีขาออกครับครับ
ผมมาสู้จนกระทั่งยอม ลดภาษีข้าวออก สองบาท ครับครับ
ถึงมีผลอยู่ทุกวันนี้ อันนี้คือเป้าหมายที่ความเป็น ผู้แทนมาแทสุดท้าย
วกมาคำถามเดิมอีกทีหนึ่ง
ท่านสนับสนุนคุณอภิษฎออกมา
ในการที่จะไปลงแข่งกับคุณอภิษฎเป็นไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าจะโดยอะไรก็ตามสมมุติว่า
จริงผมไม่อยากถามว่า ถามสมมุตินะคุณอภิสิทธิ์ยอมถอย ครับ

ผมก็หนุนคุณอภิสิทธิ์อยู่ดี มี
จากคุณอภิสิทธิ์มีคุณจุรินทร์มีคุณกรณ์มีคนอีกมากมาย
รองรับอยู่พรรคอยู่ได้ด้วยคนรุ่นเปลี่ยนแปลงไปทีละรุ่นทีรุ่น
อันนี้คือความยั่งยืนที่ประชาธิปัตย์อยู่
คนรุ่นก่อนก็ทำหน้าที่ใช้ประสบการณ์แนะนำรุ่นหลังๆน้อง
แล้วพยายามดึงผมพยายามดึงคนบอกให้เขาดึงคนรุ่นใหม่เข้ามา
คนที่หนุ่มๆหรือรวมทั้งข้าราชการที่เกษียณที่เป็นคนประวัติดี

สุดท้ายจริง ๆโอกาสที่ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อชวนหลีกภัยอีกหนหนึ่ง ครับผม
มันเป็นเรื่องอนาคตซึ่งเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ไหม

เป็นไปได้ยากหรือ ท่านไม่เอาหรือหรือโอกาส เป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยากทั้งสองอย่างโอกาสและความต้องการของผม

ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย
ให้การเมืองมันชัดกว่านี้หน่อยเดี๋ยวผมจะเชิญท่านมาอีกทีหนึ่ง

นะครับเพื่อจะมาพูดคุยกันหลายเรื่อง
ที่คนอยากรู้ว่า เรื่องนั้นเรื่องนี้ชวนหลีกภัยคิดยังไง
และนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ ของวันอาทิตย์นี้ครับ
ขอบพระคุณอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาเป็นแขกเชิญขอบพระคุณท่านครับ

ชนกับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ